ขนมต้มถือเป็นขนมโบราณเก่าแก่ชนิดหนึ่งที่ทำด้วยแป้งมะพร้าวและน้ำตาลมีอยู่สองอย่างคือขนมต้มแดงและขนมต้มขาว
โดยขนมต้มขาวข้างในมีไส้มะพร้าวเคี่ยวกับน้ำตาล
ส่วนขนมต้มแดงไม่มีไส้ข้างนอกคลุกน้ำตาลเคี่ยวจนเหนียวจึงเป็นรสชาติที่อร่อยลงตัวด้วยมีทั้งแบบหวานจากด้านในและหวานจากด้านนอก
อกจากนี้ขนมต้มแดงขนมต้มขาวยังถือได้ว่าเป็นขนมพิเศษที่มีความสำคัญในการทำพิธีกรรมตั้งเครื่องบวงสรวงทางพราหมณ์อีกด้วย
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน